คุณผู้ชมครับวันนี้วันสำคัญในช่วงเย็นจะมีพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ นะครับ
ส่วนช่วงเช้านี้เราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาบราม ราชวรวิหารนะครับ
ซึ่งมีการจัดพิธีทักษิณานุปทานบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระสังฆราช
และอดีตเจ้าอาวาสวัดราชบพิษทุกรูป
ติดตามได้จากคุณพัชรวรินพัชรประพานันท์นะครับ
ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดจากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร ครับ เชิญครับ ทรงทักษิณานุปทานที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเนืองแน่นไปด้วยพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมพิธีกันจำนวนมากตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะก่อนพิธีจะเริ่มเมื่อ สี่สิบ นาทีที่ผ่านมาค่ะ บรรยากาศ
เช้าก่อนเริ่มพิธีบำเพ็ญกุศลทักษินานุปทานที่วัดราชบอพิ
สถิตมหาศรีมารามราชวรวิหาร พุทธศาสนิกชนและคณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดราชบพิตร
ทยอยเข้ามารอร่วมพิธีกันอย่างไม่ขาดสาย
พร้อมเตรียมจตุปัจจัยไทยธรรมเพื่อร่วมพิธีค่ะ
โดยพิธีในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย
พระเจ้าวรวงเธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์

และอดีตเจ้าอาวาสวัดราชบพิษทุกรูปค่ะ
และเมื่อเสร็จพิธีบำเพ็ญกุศลในช่วงเช้าแล้วนะคะ
จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้
สมเด็จพระมหามุณีวงศ์จะเสด็จไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
เพื่อเข้ารับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบค่ะ
สำหรับวัดราชบอพิษนั้นนะคะ
เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารฝ่ายธรรมยุทธ์
ส่วนความสำคัญของวัดแห่งนี้ก็คือ
เป็นวัดประจำรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่เจ็ดแห่งบรมราชจักรีวงศ์
ซึ่งถือว่าเป็นวัดแห่งเดียวของกรุงรัตนโกศิลป์
ที่เป็นวัดประจำรัชกาลของพระมหากษัตริย์ถึงสองพระองค์ค่ะ
รวมไปถึงยังเคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราช
องค์พระประมุขแห่งคณะสงฆ์ไทยสองพระองค์เช่นกันค่ะ
คือพระเจ้าวรวงเธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์
สมเด็จพระสังฆราชเจ้าหม่อมเจ้าผู้ชงชมพูนุษสิริวัฒโน

ทรงครองวัดในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพัน
และสมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชวาดวัสโน
สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบแปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์
ทรงครองวัดในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพัน
และเคยเป็นที่พำนักของสมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะหลายรูปค่ะ
และขณะนี้เองนะคะก็ยังคงอยู่ระหว่างพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน
ภายในพระอุโบสถวัดราชบอพิษค่ะ
และนอกจากนี้นะคะทางวัดราชบพิตรจะเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวาย
สักการะสมเด็จพระมหามุนีวงศ์นะคะณตั้งแต่วันที่วันพรุ่งนี้ถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ซึ่งจะเปิดให้กราบถวายสักการะในสองช่วงเวลานะคะ
ช่วงเช้าตั้งแต่เก้านาฬิกาถึงสิบนาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนช่วงบ่ายนั้นตั้งแต่เวลา สิบสี่ถึงสิบหก นาฬิกาที่พระอุโบสถวัดราชบพิตรค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากวัดราชบพิตรค่ะ